ขยับต่อไปดูดราม่าที่มายาว

เป็นดราม่าก่อนหน้านั้นก็คือ

คุณหมอทวงเตียงคืนจากพี่นวัด
พี่นวัดก็ออกมาฟาดคุณหมอไปรอบนึงแล้ว

แม่มาแวะมาฟาดพี่นวัด

ยังไม่สิ้นสภาพการเป็นสอสอนะ ยังไม่สิ้นสภาพ
แค่แค่หยุดการปฏิบัติหน้าที่สอสอเท่านั้น

มาได้เลยฮะรอบนี้เนี่ยพี่เอ๋บอกไงรู้ไหม

น่าสมเพศพี่นวัดสมเพศในความเห็นแก่ตัว

ติดจากเวทีประกวดนางงามของพี่นวัดเอง

นั่นแหละพี่เอ๋บอกเนี่ยคุณไม่ต้องไปโทษใครเลย

ก็รัฐบาลเขาเขาก็ทำเต็มที่แล้ว
แค่ขอความร่วมมือกับประชาชนบางส่วนบางฝ่าย

มาตราสี่สิบเหรอ มาตราสี่สี่เหรอ เออไม่แน่ใจพี่เอ๋ไม่ได้ให้คำตอบนี้ มาตราสี่สี่เหรอ ค่ะ
ไม่แต่ว่าคือตอนนี้นายกก็รวบกฎหมายฉบับเดียวสี่สิบเอ็ดฉบับเนี่ยไปอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
ไม่มีก็เหมือนมีไอ้มสี่สี่ที่ว่านี้นะฮะ
แต่ไม่พลาดก็คือคู่หูดูโอดาวสภา
แล้วเขาเวลาเขาจะมาด้วยกันเมื่อก่อนเนี่ยในสภาเขาจะมาคู่กัน
สสศิระเจนจาคะรอบนี้ก็ออกมาร่วมถล่มพี่นวัดเช่นกันฮะ
สสศิระบอกว่าคุณนวัดไปโวยหมอมันไม่เหมาะสมเลยนะ
ไม่ควรมีพฤติกรรมอย่างนี้และไม่ควรปิดโอกาสกับผู้ป่วยรายอื่น
แล้วยังไม่พอคุณนวัดยังเอาเรื่องเตียงคนไข้
เชื่อมโยงกับเรื่องการเมืองมันใช่เหรอ
นี่สสศิระเจนจาคะออกมาประสานเสียงกับสสพี่เอ๋ปรินา
พูดสั้นอย่างนี้คุณนวัดฟังไว้ฟังสสศิระไว้อย่าใจดำ
อย่าใจดำและควรจะเป็นตัวอย่างของการเสียสละด้วย
ต้องพูดอย่างนี้นะฮะนี่สสศิระเจนจาคะและทั้งคู่อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
พี่นวัดมาแล้วนวัดซัดกลับสสพี่เอ๋ปรินาท้าเลยนะ
ท้าว่าอย่าซ่าและอย่ามาเล่นกับนวัดมิฉะนั้นจะเจอจัดหนักชุดใหญ่
บอกไปก่อนนะแต่เอาชุดเล็กเอาชุดเล็กไปฟังก่อนสสพี่เอ๋ปรินาเชิญ ค่ะ
มึงสัมภาษณ์สื่อ มึงบอกว่า
สมเพศกู แชร์ไปเลยแชร์ไปหามัน
ปารีนาแชร์ไปหามันแชร์ไปทุกที่
ไอ้ศิระอีกตัวหนึ่งมึงนะสมเพศกู
ขอโทษน้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยนะ
เขาเรียกว่าคน ไส้เดือนมันยังมีประโยชน์บ้าง
ประวิตรขึ้นมาจนถึงหัว ถ้ามึงเลียได้มึงเลียให้เขาตื่นด้วยเว้ย
ไม่ใช่หลับหลับตื่นตื่นไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะ
ปากเสียนะ เป็นคนที่แย่มากมารยาทไม่มีแต่ช่างมันเถอะ
มันเป็นคนทำลายประเทศมันบุกลุกป่า
เจอกูไหมล่ะ เอ๋ เจอกูไหมล่ะ ปากอย่างมึงอะมา มา มาสิโธ่เฮ้ย
เอ๋อย่าซ่านะถ้าเอซ่ามาชุดใหญ่นะฮะ
จริงคุณนวัดเขาไลฟ์นี่โอ้โหดูเดือดเลือดพลาด ร้อนแรงเหลือ
เพราะว่าคลิปนี้เขาใช้คำว่าเขาหนีออกมาจากโรงพยาบาล
เพราะว่าก็คือเป็นดราม่าที่มีคลิปเสียงคุณหมอที่ขอเตียงคืนก็เลยหนีออกมา
แล้วก็มีการถ่ายคลิปลักษณะเป็นเรียลิตี้แล้วบอกว่าพร้อมจะปล่อยคลิปนั้นด้วยนะ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้คุณหมอออกมาแถลงข่าวบอกว่า
คุณนวัดโทรไปหารองผอโรงพยาบาลนั้นแล้วขอออกเองนะคะ
ก็คุณหมอเป็นคนพูดมาก่อนไงคุณนวัดก็เลยบอกยังไงก็ออกกันแล้วกันนะฮะ
นี่คือเรื่องราวที่ร้อนแรงและแต่งานนี้เนี่ยพี่การสะกิดการไหนอะ
การไหนอะ การวิภากรอะการเมียพี่เสกเหรอใช่ฮะ
การเมียพี่เสกบอกห่วงพี่นวัดนะกลัวเป็นไบโพล่านะ
กลัวไบโพล่าไบโพล่าคืออารมณ์คุ้มดีคุ้มร้าย อ่าสองอารมณ์ สุดขั้วอย่าง เงี้ยเหรอสองขั้วอย่างเงี้ยเหรอค่ะ สอง ขั้ว ค่ะ
เพราะอะไรพี่การตามไลฟ์พี่นวัดตลอด ไม่ว่าจะเป็นรอบแรกรอบสองรอบสามทั้งหลายนะฮะ
บอกเอาแล้วพี่การรู้ได้ไงพี่นวัดมีความสุ่มเสี่ยงจะเป็นไบโพล่า
ผัวพี่ไง พี่เสกไง เออเป็นอยู่รักษาอยู่ เป็นอยู่
มันเป็นความทุกข์ทรมานของคนครอบครัวที่จะต้องมาเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ดังนั้นพี่การเนี่ยด้วยความปรารถนาดีห่วงใยไม่อยากให้พี่นวัดเป็นโรคร้ายโรคนี้
พี่การทิ้งท้ายขอโทษนวัดขอโทษพี่นวัดหากแสดงความเห็นแล้วมันไม่ถูกใจพี่นวัด
แต่ขอให้เข้าใจเถอะนี่คือความห่วงใยและปรารถนาดี นะฮะจากพี่การนะครับ
ขยับต่ออย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเพราะอะไรก่อนพี่การจะมาห่วงพี่ณวัฒน์
มีแม่ห่วงก่อนแล้วแม่ไหน แม่ลีน่าแม่ลีน่าแสดง ความ ห่วงใยพี่ณวัฒน์มาก่อนแล้วเช่น กัน คนที่ รัฐบาล ทำเลย ประยุทธ์ก็ ทำ แล้ว สั่งเลยคนแม่ลีน่า อ่า

พี่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ พี่เครียดมากความดันน่ะมันขึ้นสูงมันทำให้เส้นเลือดในสมองแตกได้นะพี่
พี่ต้องรักตัวเองมากๆนะคะ ตอนนี้ต้องต้อง เข้มแข็ง ต้องอดทน เมื่อเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว
อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนน่ะ เราต้องแข็งแรงก่อนเราต้องสุขภาพ

เพราะถ้าพี่ลีน่าแม่ลีน่าลีน่าจังยันจามาเมื่อไหร่เนี่ยขนาดลุงตู่ยังโดนมึงกับกูเลย

นี่คือซอฟต์นี่คือความรักรักระหว่างพี่ลีน่าแม่ลีน่าเนี่ยกับพี่ณวัฒน์มากๆ
ความร้อนแรงครั้งนี้เนี่ยเป็นซุปเปอร์ดราม่าและยังไม่จบแค่นี้นะปลาย